คุณเคยได้ยินใช่ไหมไม่เห็นหน้าเห็นหลังคาก็ยังดี
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ได้แค่มาเรียบเคียง
แต่ขึ้นไปนอนบนเตียงหลับเพลินเลยค่ะ
ดูตอนที่ตำรวจไปเจอตัวหน่อยนะ
บ้านของเขาก็ไม่ใช่ที่นอนของเขาก็ไม่ใช่
แต่มานอนที่นอนสาวคนอื่น
ใช่ค่ะแล้วสาวคนนี้เขาแอบชอบไง

ก็มาหาแล้วไม่เจอขอดมหมอนเธอก็ยังดี
โอ้โหถามสาวก่อนไหมสาวเนี่ยกลัวมากนะคุณ
กลัวสิคะจู่มีใครก็ไม่รู้มานอนอยู่บนเตียงของเธอแบบนี้
แล้วท้ายที่สุดนะแจ้งตำรวจตำรวจมาปลุกให้ตื่น
คุมตัวออกมาจากห้องนอนไปไปเดี๋ยวต้องไปนอนต่อในตารางแล้วล่ะมั้ง
ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่บ้านโนนสมบูรณ์ค่ะ
ที่อำเภอชัยวานที่อุดรนะคะ
เจ้าของบ้านเนี่ยคือคุณป้าราตรี
บอกว่าผู้ชายคนนี้นะเขาชื่อว่าบักจอย
บักจอยหรือว่าสิริรู้บุญอายุสี่สิบสามปี
จอยเนี่ยเคยแอบเข้ามาในบ้านของป้าราตรีเนี่ยสามรอบ
ก่อนหน้านี้นะเอามีดมางัดหน้าต่างห้องนอนลูกสาว
ลูกสาวอายุยี่สิบสี่ปีไงมางัดตอนตี๓
แล้วรอบนั้นน่ะนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมโชคดี
ลูกชายของป้าราตรีตื่นมาเจอพอดี

แล้วหลังจากนั้นลูกสาวไม่กล้านอนที่ห้องเลย
ต้องให้พี่ชายมานอนที่ห้องตลอดเลย

ก็ใช่ไงกลัววันดีคืนดีเดี๋ยวมามางัดมาแงะ

ทีนี้วันที่เกิดเหตุนะตัวลูกสาวน่ะไม่อยู่บ้าน

จ่อยมาปีนขึ้นมาปีนแล้วก็หาหาตัวลูกสาวไม่เจอใช่ไหมครับ

นอนไปนอนมาพลิกไปพลิกมาหลับ

แล้วตอนป้าราตรีมาเปิดห้องนอนลูกสาว
ตกกระใจสิว่าเฮ้ยมีผู้ชายที่ไหนมานอนห้องลูกฉันเนี่ย
รีบแจ้งตำรวจมาจับกลุ่มถามบักจ่อย
จ่อยก็บอกว่าก็แอบชอบลูกสาวป้าลาตี
แต่ว่าเนี่ยใครก็หาว่าผมเป็นคนบ้า
เป็นคนโรคจิตเสพยาผมไม่ได้บ้า
ผมแค่แอบชอบลูกสาวเขาเฉย
รักเขาข้างเดียวมันผิดตรงไหนคุณตำรวจคะ

เดี๋ยวรักได้แต่บุกมาถึงขนาดนี้

ใช่ค่ะคือเอาจริงอายุเขาก็ห่างกันนะคุณ

จ่อยอายุสี่สิบสามอะตำรวจก็แบบว่า
จอยเดี๋ยวไปตรวจตรวจฉี่หน่อยสิ

แล้วเดี๋ยวต้องให้หมอตรวจด้วยนะว่ามีอาการทางจิตหรือเปล่า
เพราะว่าบักจ่อยเขาก็ยืนยันผมไม่ได้บ้า
แต่เนี่ยดีนะที่คืนดังกล่าวเนี่ย

แต่ยังไงอันนี้ถือว่าบุกรุกเข้ามาในบ้านคนอื่นยามวิการ

แม้จะไม่ได้ขโมยของเลยก็ตามค่ะ